แล้วปรากฏว่าไปชนมอเตอร์ไซค์จนสองคนเนี่ยโอ้โหกระเด็นเลย
วันนี้มีความคืบหน้าแล้วแต่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู ภาพ ฮะ

เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาตอนสักประมาณสิบโมงครึ่ง
นี่ตรงสี่แยกซอยสิบสามที่นิคมพัฒนาของระยองนะคะ

ค่ะแล้วมันมีความคืบหน้าด้วยไง
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยชาวบ้านนะ
ทีนี้พอตามไปยังพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาเจอเนี่ย

ใช่อันนี้คือคนเจ็บที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ
เนี่ยปรากฏว่าพอมาตรวจสอบดูคุณเห็นรอยไหม

รอยของการเฉียวชนเป็นรอยบุบเลยแล้วก็เป็นรถคันเดียวกันค่ะ
ถามว่าเพราะอะไรอะชนแล้วทำไมหนีทำไมไม่ลงมาดูทั้งคนขี่คนซ้อนมอเตอร์ไซค์
คนขับบอกว่าไงรู้ไหมตกใจค่ะ
เขาตกใจพอกลับมาถึงบ้านแล้วไม่รู้ว่าจะไปติดต่อใคร
เลยยังไม่ไปแสดงตัวยังไม่ได้ไปแสดงตัวรับผิดชอบ
มาที่สพนิคมพัฒนาเพื่อที่จะให้เจอกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
ปรากฏว่าเอ่อเอาตัวมาเสร็จปั๊บเขาก็ประสานทางคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็คนซ้อน
ให้มามาเจรจามาพูดคุยกัน
ทีนี้พอคุยกันเสร็จก็มาเปิดเผยกับทีมข่าวนะคะว่า
จ่ายมาสองหมื่นแล้วมอเตอร์ไซค์ที่มันพังเสียหาย

เจอจนเจอค่ะ เจอเจ้าของเรียบร้อยแล้ว
คนขับอะนะ ทางคนขับเนี่ย
หลังจากที่เจอเขาเนี่ยเขาว่าไงบ้างครับ
ตอนที่หนูเจอนะคะเขาบอกว่าไม่รู้ว่าต้องไปติดต่อที่ไหน
ต้องไปติดต่อต้องทำยังไงค่ะ ครับ หนูก็เลยถามว่าประมาณว่า
ไม่เห็นข่าวไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยหรอคะเขาบอกว่าที่บ้านเขาไม่มีทีวี
ที่เขาเยียวยาหนู เป็นเงินสินไหมค่ะ ครับ
แล้วก็ค่ารักษา ไม่ใช่ค่าซ่อมรถอะไรเงี้ยให้หนูเอาไปเข้าศูนย์แล้วก็เช็คราคาตาม ตาม ที่ได้ อ๋อ
เสร็จมาค่ะแล้วก็เอาไปให้เขา เนี่ยแหละค่ะ

คะทางฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์กับคนซ้อน
เขาก็บอกว่าได้คุยได้เคลียร์กันแล้วจะชดใช้ให้สองหมื่นแล้วก็จะซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้
คนขับนี่ขอไม่เปิดเผยตัวนะฮะ
จะโดนอีกข้อหาหนึ่งเรื่องของชนแล้วหนีแล้วก็ไม่จอดรถให้ความช่วยเหลือ
เพราะว่าพอหลังจากชนเสร็จแล้วปั๊บยูเทิร์นเสร็จแล้วไปเลยค่ะ